เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เซียรังสิต
เป็นคนงานเป็นช่างไฟเนี่ย

ไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนนะคะ

นี่แหละเป็นจังหวะที่กล้องวงจรปิดของเซียรังสิตปทุมธานี

เป็นช่างไฟตกทะลุฝ้าเพดานลงมา

คือลักษณะหัวกระแทกพื้นเลย
ใช่ค่ะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
อยู่บริเวณทางเข้าชั้นหนึ่งของห้าง
แล้วเห็นลูกค้าที่ใส่เสื้อสีแดงกับ
ใส่เสื้อสีเข้มหน่อยสีดำเนี่ยนะคะ

นายอนันต์จันหมออายุ ยี่สิบเก้า ปี

เป็นช่างเดินสายไฟในอาคารของบริษัท

พบว่าด้านบนของฝ้าเพดานมัน
จากพื้นเนี่ยแปดเมตร มีร่องรอยทะลุได้รับความเสียหายนี่เลยคุณผู้ชม ชิ้นส่วนเศษ พวกเศษชิ้นส่วนจากฝ้าเพดานเนี่ยก็กระเด็นกระจายเกลื่อน ครับ

เจ้าหน้าที่ของห้างก็ต้องเอาผ้ามากั้น
กันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ประชาชน
เดินเข้ามาภายในห้างแล้วก็ตื่นตกใจ

อย่างนายวิทยาแสนใจก็ให้การ
บอกว่าทำงานรับเหมา

ช่วงนี้ก็ขึ้นไปเดินสายไฟเหมือนกับทุกวันแหละ
แต่จุดชนวน

อุปกรณ์เข็มขัดเซฟตี้ขึ้นไปด้วย

เรื่องความปลอดภัยนี่คือถือว่าสำคัญมากนะคะ

บางทีฝ้ามันไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วนะ

และอีกอย่างชั้นที่ตกลงมา

ก็คือลูกน้องตกลงมาแล้วก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ

แต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้นะคะ
สาเหตุตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพื่อนผู้เสียชีวิตที่ขึ้นไปปฏิบัติงานด้วยกัน
แล้วก็ตำรวจเชิญตัวของเพื่อนผู้เสียชีวิตที่ร่วมงานกัน

เกิดจากการเสียหลักพลัดตก
ประกอบกับไม่ได้คาดเข็มขัดที่เป็นเซฟตี้

จะได้ส่งมอบร่างของผู้เสียชีวิต

หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริง

มารับศพไปบำเพ็ญพิธีทางศาสนา